ก่อเหตุอาทยากรรมแล้วมีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนี้นะฮะ

ผู้นำประเทศต่างประเทศเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความ
คือตอนที่ได้ยินข่าวเมื่อบ่ายเนี่ยคือ

แต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยที่เราฟังจากพบตรก็คือ

นี่ก็คือสามคนคือตัวคนก่อเหตุเองกับลูกเมียที่ไปยิงตัวตายอยู่ที่บ้าน

แต่สามสิบห้าศพในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับแยกเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลอุทัยสวรรค์ มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสี่ ศพนะครับ
เป็นเด็กชายสิบเก้าเด็กหญิงสามเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงสองนะฮะก็คือคุณครูนะครับ
ที่ที่ทำการอบตอุทัยสวรรค์ มีผู้เสียชีวิตอีกสองนะครับ
เป็นผู้ชายหนึ่งกับเด็กชายอีกหนึ่งคนก่อเหตุเนี่ยช่วงที่ขับรถเพื่อจะกลับไปที่บ้านตัวเอง
รายทางยังไปก่อเหตุอีกนะครับ ในพื้นที่บ้านท่าอุทัยพื้นที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
มีผู้เสียชีวิตอีกห้านะครับที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ทั้งยิงแล้วก็ฟันนะครับ
เด็กผู้ชายหนึ่งผู้ชายอีกสองนะฮะแล้วก็ผู้หญิงอีกสองนะครับ
ขณะเดียวกันที่บ้านหนองกรุงศรีนะครับก็มีผู้ชายอีกหนึ่ง และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล อีกสามนะครับ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นผู้ชายสองแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลพูดถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
เป็นการรุมประณาม เป็นการแสดงความเสียใจ เทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กกราดยิงหนองบัวลำพู ขึ้นมาอันดับหนึ่งนะคะ
ส่งข้อความขอให้เด็กๆทุกคนสู่สุคติ ขอให้โลกใบใหม่ใจดีกับหนู
มีผู้ใช้ Twitter โพสต์ภาพการ์ตูนเป็นภาพเด็กๆนอนเล่นตุ๊กตา ครับ
แล้วก็มีข้อความว่า ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกๆขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียจากหัวอกคนเป็นแม่คนหนึ่ง
แค่ลูกเราหกล้มเรายังเสียใจรู้สึกเจ็บแทนลูก และคนไปแสดงความเสียใจในโลกโซเชียลเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประวัติของผู้ก่อเหตุนะครับสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ อายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
เคยรับราชการเป็นตำรวจล่าสุดคือสภนาวังในพื้นที่หนองบัวลำพู ตำแหน่งผบหมู่ปราบปรามนะครับ
แต่ถูกไล่ออกจากราชการนะครับเพราะว่าถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดนะฮะเป็นยาบ้านะครับ
คือตอนที่ถูกจับเนี่ยหนึ่งเม็ดเม็ดเดียวนะฮะแต่พฤติกรรมการเสพต่างๆเนี่ย โอ้โหคือวันที่ไปเจอที่บ้านพักของตำรวจ
วันที่เขาไปตรวจค้นเนี่ยที่ถูกจับเนี่ยคือเม็ดเดียวนะครับ สิบตำรวจเอกปัญญาบรรจุเป็นตำรวจเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีห้าห้านะครับ
คือตอนที่ย้ายมาที่นี่เนี่ยข้อมูลบอกว่าสิบตำรวจเอกปัญญา
มีปัญหาทะเลาะกับแฟนเพราะว่าแฟนเนี่ยไม่ได้ย้ายมาด้วย
แล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมในการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
คือเสพยาจนซูบผอมมีอารมณ์ฉุนเฉียว
เพื่อนตำรวจบอกรู้ดีแต่ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะฮะ
ทีนี้พอออกไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ ไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาด้วย
มีอยู่ครั้งหนึ่งผู้บังคับบัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่
รักษาความปลอดภัยของธนาคารแห่งหนึ่ง
ตำรวจเอกปัญญาไปถึงเนี่ยไม่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
แต่ไปนอนอยู่ในรถซึ่งจอดอยู่ที่หน้าธนาคาร
พอผู้จัดการแบงค์เขามาขอความช่วยเหลือ
ก็แสดงความไม่พอใจ ทำท่าจะชักปืนขึ้นมาขู่
ผู้จัดการแบงค์ต้องโทรไปแจ้งผู้บังคับบัญชาให้ทราบนะฮะ
นี่เคยก่อเหตุแบบนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจเอกปัญญาหลังจากย้ายมาอยู่ที่สพนาวังที่หนองบัวลำพู
ก็ได้มาเจอกับผู้หญิงที่นี่นี่นะฮะแล้วก็มามีปัญหาปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
จนกระทั่งมาก่อเหตุในวันนี้ ครับ ค่ะ